วันนี้มีการนัดพร้อมเพื่อตรวจพยานหลักฐานและสอบคำให้การจำเลยคดีฉ้อโกง
เป็นโจทก์ฟ้องพิงกี้สาวิกาชัยเดชนางสริญญาชัยเดช
ซึ่งเป็นแม่และนายกิติเชษหรือสรายุทธชัยเดชพี่ชาย
กับพวกรวม สิบเก้า คน เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสิบเก้า กรณีฉ้อโกงประชาชน
มูลค่าความเสียหายกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
นายกิติเชษหรือสรายุทธชัยเดชพี่ชายของพิงกี้
กับพวกรวมห้าคนเป็นจำเลยด้วย
เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมได้เบิกตัวจำเลยทั้งหมด
จากเรือนจำมาที่ศาลอาญารัชดาภิเษกตั้งแต่ตอนแปดโมงครึ่งนะคะ
โดยสารสั่งเลื่อนการตรวจหลักฐานออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
เนื่องจากในสำนวนคดีมีพยานหลักฐานเอกสารเป็นจำนวนมาก
ราวๆห้าร้อยแฟ้มค่ะคุณผู้ชมเออ ครับโอ้โหเยอะ
จากนั้นจำเลยทั้งหมดก็ไปที่ห้องพิจารณาคดีที่เก้าศูนย์
เซ็นเอกสารรับทราบการเลื่อนตรวจพยานหลักฐาน
ก็จะมีพิงกี้เนี่ยนะคะเดินนำหน้าในชุดผู้ต้องขังนะคะ
เป็นเสื้อคอกลมสวมผ้าถุงสีน้ำตาลลูกวัว
ตัดผมสั้นประบ่าเดินจูงมือกับแม่เข้าห้องพิจารณาคดีค่ะ
ระหว่างทางพิงกี้มีการทักทายผู้สื่อข่าวด้วยการยกมือเป็นสัญลักษณ์ว่าโอเคด้วยนะคะ
แล้วก็โบกมือทักทายซึ่งโดยรวมแล้วผู้สื่อข่าวบอกว่า
แววตาสีหน้าของทั้งพิงกี้กับแม่ก็ยังคงสดใสนะคะ
ขณะที่นายปิยนัทสุขยัง
เลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ให้ปากคำด้วยนะคะเพื่อสอบสวนเส้นทางการเงิน
และถ้าสอบสวนแล้วไม่พบการกระทำความผิดก็น้อมรับ
แต่อย่างน้อยก็เพื่อให้สิ้นความสงสัยค่ะ ครับ